ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีข้อมูลเข้ามาว่าหลายคนนะครับตอนนี้กำลังจะถูกหมายเรียก
หรือว่าหมายจับในข้อหาตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองเรื่องของการหมินเบื้องสูงนะครับ
แล้วเมื่อวานนี้มีคนหนึ่งที่ถูกควบคุมตัวไปนะครับแต่ว่าเป็นมาตรา๑๑๖
ยุโยงปลุกปั่นนะครับนี่คือโตโต้ปิยรัฐครับ
แกนนำกลุ่มรัศดรเป็นหัวหน้ากาดนะฮะ
ถูกควบคุมตัวในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ถูกส่งไปตามหมายจับของท้องที่ที่สภ.เมืองอุบลรัชธานี
นะครับกรณีทำผิด ในคดีอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบหกนะฮะยุยงปลุกปั่นให้เกิดความปั่นป่วนหรือกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชน
ที่จะก่อความไม่สงบขึ้นในราชอาณาจักรแล้วก็ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วย
นี่คือโตโต้ปิยรัตน์นะฮะ โดยทวิตเตอร์ของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนบอกว่าสาเหตุที่โตโต้
ยานหลักฐานไปก่อเหตุอันตรายชักชวนประชาชนก่อความรุนแรงในการจัดการชุมนุมปราศัย
และเกรงว่าจะนำมวลชนมากดดันพนักงานสอบสวน
ควบคุมตัวเมื่อวานที่กรุงเทพนะฮะแล้วก็ส่งมาที่อุบลนะครับ
ริมคลองทวีวัฒนากรุงเทพบ่ายเมื่อวานนี้นะครับ
ธานีดำเนินคดีตามหมายจับของศาลจังหวัดอุบลนะครับวันนี้จะถูกควบคุมตัวที่สภ.เมืองอุบลราชธานีหนึ่งคืนนะครับ
ก่อนที่วันพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลนะฮะก็ต้องขึ้นอยู่กับศาลว่าจะให้ประกันตัวหรือไม่อย่างไรนะครับ
ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้มีรายงานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ระบุว่าพนักงานสอบสวนพื้นที่ต่างๆได้แจ้งข้อหากับสิบสองแกนนำกลุ่มราษฎรนะฮะ
ฐานความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองเรื่องการหมิ่นเบื้องสูงนะครับ ค่ะ
มีทั้งหมดสิบสองคนนะครับนี่ฮะทุกผู้ชมครับ
อย่างพระฤทธิชีวรักษ์หรือว่าเพนกวินเนี่ยมีแปดคดีนะฮะแตกต่างพื้นที่กันไป
รุ้งปนัสยามีหกคดีนะครับตามข้อมูลที่เราตรวจสอบได้ในขณะนี้
ไม้พนุพงศ์มีสี่คดีอานนท์นำพามีสี่คดี
มายพัสราวรีมีสามคดีนะครับ
ซึ่งมีรายงานว่าพนักงานสอบสวนได้ไปขออนุมัติหมายจากศาลเป็นหมายจับ ค่ะ
แต่ว่าสารท่านไม่อนุมัติหมายจับนะครับให้เหตุผลว่าทั้งหมดเนี่ย
เป็นบุคคลสาธารณะมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งให้ตรวจให้ตำรวจเนี่ยออกเป็นหมายเรียกแทนนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูว่าแต่ละคนนั้นจะมีหมายเรียกไปถึงแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
ระบุว่ามีหมายเรียกข้อหาหนึ่งหนึ่งสองมาให้แล้วสองหมาย
จากการไปปราศัยเมื่อ สิบเก้า ยี่สิบ กันยายน แล้วก็ สิบสี่ พฤศจิกายน
ในหมายเรียกไม่มีการระบุข้อกล่าวหาว่ากระทำผิดในมาตราใด
แต่ให้นายพระฤทธิ์
วันที่สามสิบพฤศจิกายนเวลาบ่ายโมงตรง
นี่นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้แกนนำหลายคนก็ยังไปที่
รัชโยธินไปชุมนุมอยู่นะครับเพราะว่า

มีรายชื่อเป็นหนึ่งในแกนนำที่จะถูกหมายเรียกในความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ
วันนี้เราถามมายนะฮะที่รัชโยธินเนี่ยที่มาชุมนุมเนี่ย
มายบอกว่ายังไม่ได้รับหมายเรียกนะครับ
แต่ก็มองว่าความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นความผิดที่ไม่เคยมีใครถูกดำเนินคดีมานานแล้ว
แต่นี่เป็นสิ่งที่รัฐบาลกลับนำมาใช้กับกลุ่มผู้ชุมนุมในช่วงเวลานี้
ซึ่งการจะแจ้งข้อหาตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ถือว่าเป็นข้อหานักนะครับ
อาจทำให้ต่างชาติเนี่ยมองว่าไทยล้าหลังจึงอยากขอให้รัฐบาลทบทวน
การดำเนินการในการแจ้งข้อหาในเรื่องนี้ครับ ค่ะ
คุณผู้ชมคะส่วนนายอรรถพลบัวพัฒน์หรือครูใหญ่แกนนำกลุ่มขอนแก่นพอกันทีอะค่ะ
เมื่อช่วงบ่ายสามโมงที่ผ่านมาค่ะนี่นะคะก็มีตำรวจนอกเครื่องแบบเข้าจับกลุ่มตัวค่ะ
แล้วก็ถามจุดหมายปลายทางว่าเจ้าหน้าที่จะนำตัวเขาไปไหน
แล้วก็มีการร้องขอทนายความตามขั้นตอนของกฎหมาย
เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งว่าพาไปทำบันทึกการจับกลุ่มที่สอนอมักกษัน
หลังจากนั้นก็จะส่งสารจังหวัดอุดรธานีตามหมายจับ
ก็มีการโต้เถียงกันเล็กน้อยเดี๋ยวลองดูบรรยากาศดูหน่อยค่ะ

ครับ แล้ว คุยกับนั่งคุยกัน สั่งแล้วไม่พี่สั่งแล้วไม่คุณไม่มีนะไม่มี
ผมว่าคุณต้องพาผมไปที่ไหน งั้นผมขอสั่งคุณนะคุณขัดขืน ผมไม่ ได้ขัดขืน อันนี้อันนี้อันนี้ สด ไลฟ์สดไหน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

อันนี้อันนี้ไลฟ์สด กูจะถาม คุยกับนั่งคุยกัน ผมสั่งให้คุณไปนะต้องการทราบว่าผมจะไปใส่ ไปข้างที่ก่อน แต่ว่าความ เดี๋ยว
ก็ถูกควบคุมตัวไปนะครับตอนนี้